เออ พูดดีแล้ว เออ ก็พูดด้วยดี เออเสียงดังไหมเนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้ เราชนเขาเราก็เจ็บเขาก็เจ็บ ก็คุยกันดีๆนะ เนี่ยตำ ไม่ถึงได้หรอก เออ กูเจ็บอะ เออ

ตำรวจเนี่ย คุยตำรวจเลย เออจะได้รู้
รู้เรื่อง หนูว่ามาทางตรงมาทางนี้แหละหนูเห็นแล้วว่าเขามา มาอีกแล้ว

แล้วก็บอกว่าถามถึงว่าเป็นกำลัง
จำกำลังพลของท่านได้ไหมตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
เกิดขึ้นที่สัตหีบตำบลสมสารจังหวัดชนบุรี
หน้ากองร้อยสี่ในช่องสมสาร
ประมาณสามทุ่มเศษวันที่สามสิบตุลาคมค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางผู้บังคับบัญชาของทหารรายนี้
ก็ได้มาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายแล้วนะคะ
นางสาวพิมพการทองอินคนขี่มอเตอร์ไซค์
ซึ่งเป็นคู่กรณีกับทหารที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้บอกว่า
ระหว่างที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตำบลพลูตาหลวง
กำลังจะเข้าบ้านในตำบลช่องสมสาร
คู่กรณีก็ขับรถออกมาจากช่องสมสารแล้วเบี่ยงเลนมาที่เธอ
ก็พยายามจะหักหลบแล้วแต่หักหลบไปมาก
ก็เดี๋ยวโดนสิบล้อชนได้ รถก็เลยประสานกันนะคะ ครับ
หลังจากเกิดเหตุได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปสภ.สัตหีบเพื่อสอบปากคำค่ะ
กรณีขับมาจากในช่อง แล้วเขาก็เบี่ยงมาทางเราแต่เราพยายามหักหลบแล้ว

เราก็เลยต้องหักรถกลับมาเพื่อบวกกับเขา
ก็ชนเลยเพราะเขาเมาเบี่ยงมาเลนเราเลยแหละ

แล้วเหตุการณ์ จากเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับพี่

จบยังไงก็คือไปโรงพยาบาล ครับ แล้วก็

ตำรวจก็ตรวจแอลกอฮอล์ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ก็ปรากฏว่าพบว่าทหารนายนี้
ก็มีแอลกอฮอลในร่างกายเกินกฎหมายกำหนด
ส่วนค่าเสียหายทางฝ่ายทหารแจ้งว่าก็พร้อมจะชดใช้ให้กับคู่กรณีทั้งหมดค่ะ